ที่ฉะเชิงเซาก็แทบจะวิ่งรถเปล่า

เพราะว่าถูกยกระดับให้เป็นสีแดงเข้มนะครับ
มีการห้ามเดินทางข้ามจังหวัด
เขาบอกว่าทุกวันนี้คนขับก็เดือดร้อนหนักจริงฮะ
นี่เป็นบรรยากาศเขาบอกว่านี่ฮะ
อันนี้โอ้โหร้างสุดเงียบเหงาวางเวง
นี่คือสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดฉะเชิงเซาครับ

ถูกยกระดับให้เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด
มีการประกาศใช้มาตรการเคอร์ฟิลล์
แล้วก็การห้ามเดินทางข้ามจังหวัด

ใช่ฮะเก้าอี้เอี่ยมจอดกันสนิทเลย
นี่แหละครับก็ทำให้ผู้โดยสารที่จะสัญจรไปมาเนี่ย
หายไปเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยครับ

แล้วก็คนขับที่เช่านะฮะ

ค่าเช่าค่าเชื้อเพลิงนะฮะ
บางคันเนี่ยทั้งวันแทบไม่ได้ผู้โดยสารเลยครับ

ทุกวันนี้ที่มาวิ่งที่ออกมาวิ่งเนี่ยนะ

ลองฟังพี่เขาดูฮะ ไม่ทำก็ไม่มีไม่มีตังค์จะซื้ออะไรกินอย่างเงี้ย เมื่อกี้วิ่งออกมาจาก
คนขับรถสองแถวที่ฉัดเชิงเซาก็เรียกร้องนะครับ
บอกคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยยื่นมือมาช่วยเหลือด่วนเลยนะ
เพราะว่าขณะนี้ทุกคนน้ำตาตกใน

คือคนขับรถสาธารณะตอนนี้กระทบจริงนะคะ
อย่างพี่แท็กซี่ปกติแล้วในกรุงเทพ แปดหมื่นสามพัน คัน

เรียกร้องไหนล่ะบอกว่าจะเยียวยา

ไปกระทรวงการคลังเขาเป็นจุดที่จะเยียวยา